ส่วนข้างหลังนี้ครับตำรวจบุกบ้านเสียหื่นลวงเด็กถ่ายภาพเปลือย
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้เราต้องดูแลสอดส่องลูกหลานอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่ามันมีคนอย่างกรณีนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจไปบุกค้นนะครับที่บ้านของเสียปอ ไปเจออุปกรณ์การถ่ายภาพโป๊เปลือย
แล้วก็จากคำให้การของเด็กคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังดูฟังดูแล้ว
แม่คนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองใจแป้วเลยคือต้นเรื่องแบบนี้
มันมาจากเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วย มีเด็กสาวอายุสิบหกมาขอความช่วยเหลือ
บอกถูกเสียปอนามสมมุตินะชวนไปถ่ายรูปแล้วก็คลิปโป๊เปลือยนะครับ
แล้ว น้องคนนี้กลัวภาพจะหลุด จึงให้เจ้าของเพจพาไปแจ้งความไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
แล้วก็ยังมีเด็กลูกครึ่งนะครับเด็กผู้หญิงลูกครึ่งอังกฤษ
อายุสิบ สี่ ปีหายจากบ้านไป แล้วก็เพื่อนพบว่าอยู่ที่บ้านเสียปอนี่แหละแม่จะเอา เรื่องไหม
ออกตามหาหลายวันแล้วก่อนที่เด็กคนนั้นจะกลับไปบ้านแล้วนะ
เวลานี้ ตำรวจนำตัวมาสอบสวนเพื่อรวบรวมหลักฐานแล้ว
ขออนุมัติศาลท่านออกหมายค้นครับ ล่าสุดเนี่ยฮะตำรวจเอาหมายศาลไปไป
ค้นบ้านในพื้นที่ตะบนบ้านจันทร์อำเภอเมือง อุดรธานี ระบุว่าเป็นบ้านเสียป.
อายุห้าสิบห้าแล้ว ชักชวนเด็กสาวมามั่วสุม แล้วก็มาถ่ายรูปโป๊เปื่อย
ถ้าเป็นภาษาทั่วไปเรียกเหมือนฮาเลม นะครับ
พบเสียปอแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านตำรวจแสดงหมายค้น
อ่านให้ฟังจนเข้าใจเนื่องจากมีเด็กไปแจ้งความ
ว่าถูกเสียปอกระทำอนาจารย์ในบ้านหลังนี้ครับ
ซึ่งเสียก็รับฟังแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเด็กเป็นอย่างดีนะฮะ
แล้วก็นำตรวจค้นนะครับ มีสองห้องนอน
ห้องนอนเล็กเนี่ยไปเจอเด็กสาวอายุสิบห้าปีสองคนครับ
นี่คลุมอยู่ต้องคลุมอยู่ดีแล้วลูกคลุมไว้
แล้วก็เจอถุงยางอนามัยสองกล่อง
เหล้าโซจูหนึ่งขวดนะครับ
ต่อไปนี้ผมจะไม่เรียกเสียปอแล้วนะ

คุณผู้ชมครับห้องนอนใหญ่ของในปอเนี่ย
คุณผู้ชมเข้าไปตกใจ

แล้วไฟเนี่ย อยู่รอบเตียงเลยนะ โอ้โห
มีแบบขาตั้งกงตั้งกล้อง

เขาบอกว่าเขาชอบถ่ายรูปเฉย

คุณผู้ชมครับห้องอย่างกับสตูดิโอดอม

อุปกรณ์ที่พบเขาบอกว่าเขาหัดถ่ายภาพ
ถ่ายภาพให้เด็กนะครับ
เป็นการถ่ายภาพที่เอามาใช้ส่วนตัว

เป็นความสมัครใจของเด็ก
แต่รายงานข่าวมีการรายงานข่าวบอกมีการให้สตุ้งสตังค์กันด้วยนะถ้า

นางสาวเอมนะที่แสดงตัวเป็นพี่สาวเนี่ย
พี่สาวหนึ่งในสองที่คลุมผ้าอยู่เนี่ยนะครับ
เล่าบอกว่าเคยมาบ้านเสียปอมากินกินข้าวนะฮะ
แล้วก็เคยเห็นเสียปอนเนี่ยลวนลามเด็กด้วยครับ
ลองฟังดูฮะ
แล้วเวลามาอยู่เนี่ยเขาได้ลวนลามน้องไหม
มีค่ะแบบน้องเขาเดินไปเอาน้ำเนี้ย
เขาก็จะเดินมาโอบข้างหลังแล้วเขาก็จะจับนมอะไรแบบนี้ค่ะ
เราเห็นประจำไหมเห็นลักษณะ

ถ้าเข้าถูกจังหวะอย่างเงี้ยก็จะเห็นเขาทำ
แล้วอันที่ว่า อ่า เอาไปนอนด้วยพูดอ่าพี่ฟังที่
ก็คือเขาจะมีเด็กสองคนใช่ไหมคะ

แต่ว่าถ้าคนนั้นไม่กล้าเขาก็จะเอาเพื่อนไปอีกด้วย

ในปอเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก
โดยจะโทรไปชวนนะฮะ
แล้วหลังจากมาถึงแล้วก็จะให้เงินพันหนึ่ง
พันสองสามพันบ้าง
ตำรวจตรวจยึดอุปกรณ์ที่พบนะฮะไว้เป็นหลักฐาน
มีอะไรบ้างมีกล้องถ่ายรูปสามตัวเมมโมรี่การ์ดยี่สิบอัน
โน้ตบุ๊กสามเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องมือถือสิบห้าเครื่อง
ประสานพมจังหวัดอุดรธานีครับ
นำเด็กสาวทั้งสองคนไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวอุดรธานี
เรื่องต้นแจ้งข้อหาเสียปอครอบครองสื่อลามกพรากผู้เยาว์
ดำเนินคดีแล้วก็จะตรวจสอบนะฮะภาพลามกในคอมพิวเตอร์
หากพบว่ามีการล่วงละเมิดเด็กนะครับจะแจ้งข้อหาเพิ่ม
แต่เมื่อกี้อ่านเสียปอยเดี๋ยวตบปากตัวเองเลย
จะไม่เรียกไม่เรียก ในปอดีกว่าในปอดีกว่า ไม่ต้องไปยกย่องเขา เรียกในปอในปอ แล้วทำไม
เขาบอกว่าอะไรนะถ่ายภาพแล้วก็ลบไม่ใช่เหรอ?
ไปทำอะไรอะ พูดอย่างนั้นน่ะ